ดูตรงนี้หน่อยนะฮะช่วงนี้ทุเรียนก็เริ่มออกแล้ว ใช่ค่ะ

เขาบอกว่าแม่ร้านนี้เนี่ยขายทุเรียน
ตอนไปซื้อบอกแม่กำลังดี
พอแกะออกมาทุเรียนมันอ่อนมันดิบอะ

ลองดูคลิปเหตุการณ์นะฮะ เอาก็บอกเขาอยู่ว่าจะไปกินเขาบอก จะให้เขาถ่ายให้ เออไม่มี ถ่ายเอง ผมบอกว่า ใครเป็นคนพา ใครเป็นคนเลือก ใครเป็นคนเลือก ใช่ ผมเอา
ทุเรียนที่สุก ถ่ายถ่าย ใช่เขียนป้าย
ไม่ต้องขายเลย ก็คืออันนี้ให้ แต่น้องไม่ได้เป็นคนเลือกถูกไหม พี่เป็นคนพูดไหม ว่า พี่หนูฟัง หนูก็อธิบายแล้ว เดี๋ยวพี่ฟังหนูก่อน หนูว่ากำลังเคาะสุกใช่ไหมหนูบอกว่าไม่สุกแล้วทีนี้พี่ผู้ชายถือไม้ปุ๊บ แล้วคือเขาเอาตะกร้า เขาบอกเอาตะกร้ามาให้เลือก
เราก็ต้องเลือก สุกอะมันคือสุกวันสองวันคือกินได้ ไม่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเพราะตอนซื้อก็บอกว่าจะกินเลย อ่า เนี่ยฮะทุเรียนเต็มเลย
ค่ะเริ่มออกแล้วนะคุณเขียนมาสอน

เรายังไม่ได้คุยกับเขาแต่ว่าเท่าที่ฟังเนี่ยทางฝั่งแม่ค้าเขายืนยันว่า
ก็คนซื้อเนี่ยเลือกเองนะแต่คนซื้อที่โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่าอันนี้เขาบอกเขาขอเตือนภัยที่วัดศรีเมืองนะแผงเนี่ยเขียนไว้ว่าสุกแล้วยกเข่งมาให้เลือก
บอกว่าพอดีกินก็เลยไปซื้อหนึ่งลูกราคาสองร้อยแปดสิบ
บอกร้านว่าให้แกะให้ด้วยปอกเปลือกให้ด้วย
ทางร้านบอกไม่มีมีดก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวไปซื้อมีดมาปอกเอง
คือตั้งใจว่าถ้าจะอร่อยเนี่ยจะรับเข้าไปขายต่อ
แต่พอเอาไปแกะเนี่ยสภาพคือมันไม่สุกคือทุเรียนมันอ่อน
ก็ไปขอเปลี่ยนลูกแต่ทางร้านบอกว่าก็เราเลือกเองเขาก็เลยไม่ให้เปลี่ยน
มันก็เลยเกิดเป็นคลิปโวยวายกันตรงนี้เกิดขึ้น
แล้วเจ้าของคลิปเขาก็เอามาโพสต์นะฮะที่ถกเถียงกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็หลังจากคลิปนี้ออกไปคนก็เข้ามาแสดงความเห็นกันหลายคน
บางคนก็บอกใจเย็นก็แล้วกันค่อยคุยกันดี
หรือบางคนก็แนะนำว่าถ้าเกิดอยากจะได้ชัวร์ก็ลองซื้อ
จากทางออนไลน์ไหม คนปลูกคนขายทางออนไลน์เขาก็มีดีเยอะอะไรประมาณอย่างนี้
นี่ภาพขวามือคือทุเรียนที่เขาได้ไปเขาบอกเนี่ยมันเป็นทุเรียนอ่อนแบบนี้
เขาบอกเขาจะกินเลยตอนซื้อก็บอกคนขายแล้วว่าจะกินเลย
แต่ฝั่งแม่ค้าบอกว่าเนี่ยเขาก็เคาะอะไรให้ดูแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนซื้อจะเลือกเอง
ในเมื่อเลือกเองแล้วมันอ่อนก็จะทำยังไงล่ะเขาก็ไม่ให้เปลี่ยนอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ก็ลองหาสูตรวิธีการเลือกซื้อทุเรียนเอา
คือแผงขายแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะสู้ทางออนไลน์ไม่ได้นะฮะ
ของดีก็มีเยอะเพียงแต่ว่าถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะเลือกเอง

หรือให้แกะให้ดูแบบแกะนิดนึงอะไรอย่างนี้
ก็จะมีวิธีเลือกที่แบบหน้าร้านถูกไหมล่ะ
ดีอันนี้เขาอ้างว่าคนขายบอก ไม่มี มีดอะไรประมาณอย่างนั้น ไม่มีมีดอืม